จะพาไปที่หนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าขายทุเรียนราคาไม่แพง
เพราะว่าขายทีขายยกเข่งไปเลย อ๋อเหรอขายส่งเหรอ?
เข่งไม่ถึงร้อยเข่งหนึ่งห้าสิบเก้าบาท ขายแต่เข่งหรือเปล่าห้าสิบเก้าบาทเนี่ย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
ทุเรียนแพงจังเมื่อสักครู่นี้ไปที่นี่ได้เลยนะครับ

ที่ตลาดมกล้วยไข่หมู่หนึ่งตะบนอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
นี่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับโอ้โหเขาให้เลยครับ
นี่แหละครับเขาขายเป็นราคาแบบเป็นเข่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ราคาแบบเหมาเลยครับ สามสิบเก้าถึงห้าสิบเก้า บาทนะครับ ขึ้นอยู่ในแต่ละวันนะ ว่าจะได้ทุเรียนพันธุ์อะไรมา
รวมไปถึงลูกมันจะเล็กใหญ่ขนาดไหนก็ว่ากันไปมันมีทั้งหลายสายพันธุ์นะครับ
หมอนทองก็มีก้านยาวก็มีชะนีไข่ก็มีแต่ราคานี้เขาบอกว่าต้องเก็บเอาไว้สองวันนะ
คือซื้อไปปุ๊บเนี่ยเหมาเข่งไปเนี่ยก็เก็บเอาไว้ก่อนสักสองวัน

ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าร้านนี้ขายเนี่ยคุณภาพเชื่อถือได้
ไม่มีแบบว่าโกงหลอกลวงผู้บริโภคนะ
ใช่แล้วครับเขาบอกว่าขายไปเนี่ยนะโอ้โหมันโด่งดังมาก

ชาวต่างชาติที่เขาชอบทานทุเรียนอย่างเช่นชาวจีนเนี่ยนะครับ
มาติดต่อขอซื้อแบบเหมาๆด้วยเหมือนกัน บอกไม่ขายไม่ขายไม่ขายไม่ขายคนจีนมาขายคนไทยนี่แหละอยากให้คนไทย ได้รับประทานทุเรียนที่มันมีคุณภาพแบบนี้ อืมคือราคานี้ของคนไทยเลย แล้วราคา
ไปลองดูนะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ใครแวะเวียนไปก็ไปลองกันได้นะครับ
ย้ำอีกครั้งตลาดมกล้วยไข่หมู่หนึ่งตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เหมาแบบยกเข่งแต่เขาคิดเป็นกิโลกิโลละห้าสิบเก้าบาท
เข่งแล้วก็ไปชั่งชั่งเสร็จยกขึ้นรถเอง

บางคนก็ไอ้ไม้เคาะใช่ไหม

เคล็ดลับเพราะว่าเคยไปถามพ่อค้าแม่ค้า
เขาบอกว่าถ้าเสียงแน่นทึบเนี่ย

แต่ถ้าเสียงแบบหลวมปุ๊ก

เพราะว่าบางทีมันเลือกยากมันเลือกยากจริง